มีประหลัดสองคนคนหนึ่งเป็นประหลัดอำเภอ
อีกคนนึงเนี่ยเป็นประหลัดฝ่ายทะเบียนนะคะ

ขับไปด้วยกันปรากฏว่าไปเจอตรงจุดผ่านฝ่ายน้ำล้น
เสียหลักรถเนี่ยตกฝ่ายน้ำล้นไปนะคะ
เหตุการณ์นี้นั่งรถไปสองคน
ตายหนึ่งรอดหนึ่ง
คนที่ตายเนี่ยร่างติดอยู่ในรถ มีร่องรอยถูกยิง
คนที่รอดเนี่ย ใช้ปืนยิงกระจกรถแล้วหนีรอดออกมาได้
หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะยิงกระจกแล้วมันไปเข้าร่างเพื่อนเหรอหรือยังไง
ลองดูกันหน่อยนะคะนี่เป็นนาทีที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างสะแก้ว
พร้อมด้วยตำรวจสพเขาชะกันใช้อุปกรณ์ดึงรถโตโยต้าสีบรอนสี่ประตู
ขึ้นจากฝ่ายน้ำล้นบ้านเกาะรังที่อยู่ในพื้นที่อำเภอเขาชะกัน
จังหวัดสะแก้วเจ็ดโมงเช้าเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ
หลังจากที่มีคนแจ้งว่ามีรถเสียหลักตกลงไปแล้วก็จมอยู่ในน้ำ
พอดึงรถขึ้นมาได้นะคะก็พบร่างของคนขับที่ติดอยู่ในรถนั่นแหละ
นายคมสรรสุรณัฐกุลวัย สี่สิบเจ็ด ปี เป็นปลัดฝ่ายทะเบียนอำเภอสนามชัยเขต
จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ที่กระจกตรวจสอบปุ๊บนี่เห็นชัดเจนเลยว่ามีร่องรอยของกระสุนนะคะ
อีกคนนึงที่เป็นผู้โดยสารเนี่ยคือจ่าเอกเกริกชัยโพทองปลัดอำเภอสนามชัยเขต
ที่จังหวัดฉะเชิงเทราเหมือนกันก็อยู่ในรถคันเดียวกันนี่แหละค่ะ
จ่าเอกเกริกชัยเล่าให้ฟังบอกว่ามากันสองคนกับนายคมสัน นายคมสันเนี่ยเป็นคนขับ
มาจากทางบ้านทุ่งส่อหงษาจะไปวัดพวงนิมิตรที่อำเภอเขาชะกัน
จังหวะขับผ่านฝ่ายน้ำล้นบ้านเกาะรัง รถมันเสียหลักค่ะ
ก็เลยตกลงไปในฝ่ายน้ำล้นจังหวะรถจะจมเนี่ย
ตัวจ่าเอกเกริกชัยเนี่ยเอาปืนยิงกระจกไปสามนัดเพื่อจะหนีออก

แต่ก็ไม่รู้ว่ากระสุนเนี่ยไปถูกผู้ตายด้วย
พอช่วยเหลือตัวเองออกมาได้ปุ๊บ
จ่าเอกเกริกชัยบอกผมวิ่งไปหลบในป่า
แล้วก็แจ้งชาวบ้านในพื้นที่ให้มาช่วยเหลือว่ามีรถตกน้ำ
เหตุการณ์จริงเกิดขึ้นก็คือเมื่อวานนี้สามทุ่มนะคะ
แต่กว่าตำรวจสพเขาชะกันจะได้รับแจ้งเหตุอะ
คือวันนี้หกโมงห้าสิบคุณ ข้ามวัน อือหือ
ตำรวจก็เลยบอกว่าเอ๊แล้วตอนจ่าเอกเกริกชัยรอดชีวิตออกมาได้เนี่ย
ไปไหนเหรอทำไมไม่ได้รีบแจ้งให้มีคนมาช่วย
กู้ภัยมาช่วยหรืออะไร ตั้งแต่ตอนนั้นล่ะ
ทำไมถึงเพิ่งมาแจ้งเหตุเช้าอีกวันนึง
แล้วทำไมต้องมีการยิงปืนนะอันนี้ตำรวจตั้งข้อสังเกตไว้
ศพของนายคมสรรมีแผลฉีกขาดที่ขมับข้างขวา
หูข้างซ้ายแขนข้างขวาสองแผล
ซึ่งตอนนี้ยังฟันทงไม่ได้ว่าบาดแผลเหล่านี้เนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ
เลยมีข้อสงสัยว่ามันเป็นไปได้ไหม
ถ้าเกิดสมมุติว่าจ่าเอกเกริกชัยเนี่ยใช้ปืนยิงปั้งปั้งปั้งสามนัด
เพื่อจะยิงกระจกรถให้แตกจะได้หนีออกมาได้
แล้วบังเอิญมันไปโดนนายคมสรรคนตาย
ตรวจสอบสภาพรถดูปรากฏว่ากระจกด้านหน้าและด้านหลังคนขับนี่แตกนะคะ
ไม่มีร่องรอยกระสุนไม่มีคราบเลือดในตัวรถและเบาะรถด้วย
เอ๊ะหรือว่ารถจมน้ำไปแล้วมันล้างคราบเลือดไปแล้ว
อันนี้ก็มีคนตั้งข้อสังเกตอีก
รถเนี่ยรอบคันมีแต่รอยขูดกระแทกแล้วก็ดินโครนติดที่รถนะคะ
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าที่สภ.เขาฉกรรจ์
ก็ได้เจอกับจ่าเอกเกริกชัยค่ะ

ทีมข่าวก็พยายามสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
จ่าเอกเกริกชัยบอกว่ามันคืออุบัติเหตุมันเกิดขึ้นโดยสุดวิสัยจริง
ตอนนั้นฝนมันตกผมไม่ได้ไปก่อเหตุเอางี้
คนตั้งข้อสังเกตว่าผมไปยิงเขาหรือเปล่าใช่ไหม
ผมจะไปยิงเขาทำไมอะผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเขาเลย
พอดีเลย พี่เกิกชัยคะมันมันเกิดอะไรครับพี่ตอนนั้น พี่เกิกชัยคะมันมันเกิดอะไรขึ้นครับพี่ตอนนั้น ครับเดี๋ยวพนักงานสอบสวน เออตอนนั้นมันเป็น
เกิดอะไรขึ้น มีการทะเลาะกันก่อนไหมอะคะพี่เกิดอุบัติเหตุ
วันนี้นอกจาก จ่าเอกเกริกชัยแล้วเนี่ยตำรวจก็เรียกญาติของปลัดคมสันซึ่งเป็นผู้ตายมาสอบปากคำด้วยนะคะ
เพื่อจะหาเบาะแสที่แท้จริงว่าอุบัติเหตุครั้งนี้มันมันมีที่มาที่ไปอย่างอื่นไหมหรือยังไง
นายบัวพันธนพันธ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดตำบลท่ากระดาน
ก็บอกว่าประหลัดสองคนนี้เขาเดินทางมาตรวจพื้นที่หมู่๑๑
เพื่อจะนำไฟฟ้ามาใช้ในการเกษตร
พอตรวจพื้นที่เสร็จตัวเขาและประหลัดทั้งสองคน

ดื่มเบียร์กันไปคนละสองถึงสามขวด

จริงทั้งคู่ดูเป็นคู่ทำงานที่เข้าขากันดีด้วยซ้ำ

นี่ก่อนออกจากบ้านยังขอพระเครื่องของผมไปคนละสองสามองค์เลย

จนกระทั่งทั้งคู่ชวนกันเดินทางไปกราบหลวงพ่อเฉลิมที่วัดพวงนิมิตร

พระท่านอาจจะจำวัดแล้วหรือเปล่า
แต่คนตายยืนยันบอกว่าจะไป
ก็เลยออกเดินทางตอนประมาณสักสามทุ่มค่ะ
แต่คิดว่าน่าจะเป็นเพราะไม่ชำนาญทางหรือเปล่า

ก็เลยทำให้รถเสียหลักแล้วก็ตกลงไปในฝ่ายน้ำล้น
ส่วนที่มีการยิงปืนเอาจริงก็ตอบไม่ได้เหมือนกันไม่รู้เลย
เพราะว่าคนในระแวกนั้นก็ไม่มีใครได้ยินเสียงปืนเลย
หลัดคมสรรเนี่ยได้วีดีโอคอลคุยกับลูกชาย
ลูกชายก็พูดหยอกล้อกับพ่อบอก

แต่อย่างว่าพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

ถ้าถ้ามันไปโดนกระสุนก็น่าจะเป็นช่วงที่

เพราะว่ารถรถมันตกตกน้ำ

และช่วงขณะที่จมต่างคนก็ต่างทะยานที่จะออก

ผมเข้ามาถึงที่เกิดเหตุก็ถามคนที่รอด

พอดีแกมีปืนก็เลยดึงปืนมายิง

รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง

ลงพื้นที่มาติดตามคดีนะคะ

แล้วก็สั่งการให้งมหาชิ้นส่วนกระจกเลย
เพราะต้องดูเรื่องของร่องรอยกระสุน

จ่าเอกเกริกชัยบอกว่ายิงปืนไปสามนัด

เรื่องต้นตำรวจบอกว่าจะไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรม
คำให้การของจ่าเอกเกริกชัยที่บอกว่าเป็นอุบัติเหตุยิงปืนไปสามนัดเพื่อยิงกระจกเอาตัวรอดเนี่ย
เจ้าหน้าที่เองก็ฟังไว้ครึ่ง
ส่วนที่บอกว่าทำไมถึงกว่าจะมาแจ้งนี่ข้ามวันเลยใช่ไหมคุณ
เหตุการณ์เกิดสามทุ่มมาแจ้งอีกทีเจ็ดโมงห้าสิบเขาบอกเขาตกใจ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูการชนะสูตรศพของประหลัดคมสรรก็ได้ว่า
แผลที่มีที่ขมับที่แขนต่างเนี่ยเกิดจากอะไร
ครับผมหลังจากที่สอบปากคำปลัดอำเภอที่รอดตายมาแล้วปลัดเกริกชัยเนี่ยนะฮะ
ช่วงหกโมงเย็นที่ผ่านมาตำรวจสภเขาชะกันครับ
ก็ให้ปลัดเกริกชัยเนี่ยนะฮะนำทางไปชี้จุดหน่อย
ไล่มาเลยตั้งแต่จุดแรกครับไปเริ่มตั้งแต่บ้านของผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบ
ที่ไปนั่งกินข้าวแล้วก็ดื่มเบียร์กันนั่นนะฮะ ทั้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ตัว
กันด้วย การไปที่บ้านผู้ใหญ่ก็เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงเกี่ยว
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่ามันมีปมเหตุอะไรเกิดขึ้นบ้างก่อน

โต๊ะนี้ครับที่นั่งกินข้าวกันดื่มเบียร์กัน หลังจากนั้นก็ไป
เกิดเหตุการณ์รถตกฝ่ายน้ำล้น แล้วรอดหนึ่งตายหนึ่งและพบ
ร่องรอยเหมือนถูกยิงซึ่งก็ต้องรอผลการชันสูตรว่าเกิด
จากอะไร ปรากฏว่าท่าทีของปลัดเกริกชัยครับคุณผู้ชม
และมิ้นฮะ พอถูกถามเข้านานวันนานเข้าเนี่ยดูเครียดฮะสูบบุหรี่แบบ
มวลต่อมวลเลยแล้วก็อ้างกับทางตำรวจบอกว่าข้อมูลเนี่ย คือ
ให้ข้อมูลได้ไม่เยอะเพราะว่าจำทางไม่ค่อยได้เขาบอกแบบ
นี้นะครับ หลังจากนั้นก็ไปชี้จุดเกิดเหตุครับบริเวณฝ่าย
น้ำล้นตำรวจก็จำลองเส้นทางแล้วก็ระยะเวลาที่ขับไปถึงนี่
นะฮะ ระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ สิบ นาที แล้วก็สำรวจ
พื้นที่โดยรอบครับ พบว่าเวลากลางคืนเนี่ยมันยังพอมีแสง
ไฟแล้วก็ยังเห็นบ้านคนเปิดไฟอยู่ ก็เลยพยายามเค้นถามจาก
หลัดเกริกชัยเกี่ยวกับเรื่องราวและความจริงว่ามันเกิดอะไร
ขึ้นนี่นะฮะ มีการวางแผนหรือไม่อย่างไร ดูบรรยากาศตอนนั้น
ไม้นะครับ อ่าแล้วคุณทำอะไร ก็ วิ่งไปวิ่งมาเอาวิ่งไปตรงนั้นไม่มีบ้านคนพอมาตรงนี้ฝนตก เนี่ยทางนี้ก็มีไฟอะไรไม่มา แล้วปืนยิงไปกี่นัด ประมาณสามสี่นัดครับ ตอนนั้นเล็งไหม
ก็เล็งกระจกอย่างเดียวไอ้ที่ไอ้ที่มุมที่รถน้ำมันเข้ามาเรื่อย
มาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อย มันก็เหลือ ไอ้ฝั่งนี้ที่ผม ที่ปืนผมอยู่กับ
แล้วตอนนั้นน่ะเห็นไหมว่าโดนเขา
คือตอนนั้นน้ำมันลงวูบวูบวูบวูบวูบเนี่ยผมก็ผมก็มองอะไรไม่เห็น
วันนี้นะคะพี่ชายแล้วก็ภรรยาของผู้ตายเนี่ยนิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูปมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ประหลัดคมสรรกลับบ้านที่จังหวัดนราธิวาสตามความเชื่อ
ก็มีการนำอาหารข้าวหวานแล้วก็จุดทูปหนึ่งดอกเรียกดวงวิญญาณนะคะ
นายธนัทศักดิ์พี่ชายของผู้ตายบอกว่าติดใจมาก
ติดใจและสงสัยสาเหตุการตายของน้อง
เชื่อว่าประหลัดเกริกชัยที่มากับน้องชายเนี่ย ไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดแน่ๆ
ที่บอกว่าตื่นตกใจและใช้เวลารักษาอาการตื่นตกใจอยู่ข้ามคืน
กว่าจะไปแจ้งได้ว่ามันมีรถตกฝ่ายน้ำล้น
ที่ผ่านมาน้องชายไม่เคยมีปัญหากับใครเลยรวมถึงจ่าเอกเกริกชัยด้วย
อยากที่จะให้เขาพูดความจริงว่าตกลงแล้วเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้น
และถ้าคุณไม่ได้เป็นคนฆ่าน้องผมจริง ทำไมคุณไม่ช่วย อยากให้คนที่มากับน้องชายบอกความจริงมาให้หมดว่าตอนที่เกิดเรื่องรถตกน้ำ แล้วก็มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นใช่ไหมฮะแล้วทำไมถึงตัวเองตัวเองถึงขึ้นมาได้คนเดียว
ไม่เอาน้องขึ้นมาด้วย แล้วก็ทิ้งเวลาไปเกือบสิบชั่วโมงจนถึงหกโมงเช้า
ถึงจะรู้เรื่องว่ารถคันนี้ตกน้ำ แล้วก็น้องชายก็หายไปกับรถ
นั่นแหละครับเป็นที่ที่ที่สงสัยอยู่
อีกเรื่องก็คงจะไปคงลักษณะของของบาดแผลของน้อง นะครับ
ที่เป็นรอยบาดแผลที่ศีรษะ
คืนนี้ก็ประมาณตีสองตีสามส่งไปโรงพยาบาลตำรวจนิติเวช
ผ่าพิสูจน์ดูว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นนั้นมาจากอุบัติเหตุ
หรืออาจจะเป็น ชายถูกทำร้ายก่อนหรือว่าเป็นกระสุนปืน
ทีนี้สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่มือตำรวจแล้วล่ะ ครับ
ก็ต้องให้ผลทางนิติเวศเป็นตัวชี้วัดให้การสอบปากคำ
การทำหน้าที่ขยายผลต่างของตำรวจค่ะ
ถ้าสมมุติครอบครัวเขาบอกนะถ้ามันไม่ใช่อุบัติเหตุ
ก็ขอให้ตำรวจจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ที